ทางหลวงเรียกให้จอดแต่ไม่จอด
และพอทางหลวงดักเอาไว้ได้นะ

คนขับรถพ่วงไม่ยอมลงจากรถ
และหลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นอีก
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ยาวกันไปหน่อยฮะ
หยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ถอยลงมาคุย
คุยกันดีๆพี่
ลงมาคุยก่อนเร็ว
เอ๊บอกให้ลงมาคุยก่อน

พี่แนวลงพี่แนวลง ไป
เฮ้ย
ไปลบลบ
โอ้โหคุณอย่างนี้เรียกว่าคลั่งไหมล่ะ

เบียดแบบชนไปต่ออย่างนี้เหรอ?
ชนรถของเจ้าหน้าที่รถคันเหลืองนี้นะฮะ
รถของเจ้าหน้าที่ก็ต้องขึ้นถนนพร้อมกับเขาเหมือนกัน
แต่รถเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะกันท่าไว้ไงคุณ
คุณแล้วคือเจ้าหน้าที่พยายามเร่งเครื่องต่อนะ

รถใหญ่ก็มาแบบจี้ท้ายมาดันแบบนี้
รถใหญ่ก็มาบี้แบบนี้เลยคุณจะเรียกว่าอะไรดีอะ
คนขับรถพ่วงบรรทุกดินนี่คลั่งไหม

คือเจ้าหน้าที่ เรียกสกัดแล้วก็ขอให้เปิดกระจกลงมา
นี่เรียกนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ปีนขึ้นไป
เปิดลงมาพูดคุยกันดีคุยกันดีคุยกันดี
ปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกดินไม่ลดกระจกลง

แล้วก็ออกตัวพุ่งจนเบียดรถของเจ้าหน้าที่ทางหลวง
โอ้โหบ้าระห่ำมาก
เชื่อว่าเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ถ่ายเอาไว้นะฮะ

กำลังเรียกตรวจรถบรรทุกดินคันนี้นะครับ
แล้วก็มีการดักหน้าดักหลังอยู่แล้ว
แต่รถบรรทุกดินคลั่งไม่ยอมที่จะลงมา

เมายาหรือเปล่าเมากาวหรือเปล่าเมาสารอะไรหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบโมงของวันที่สิบหกมีนาคม
คือเมื่อวานนี้หน้าปั๊มน้ำมันปตทถนนนครอินทร์พระรามห้า
พื้นที่สพบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะ
ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการอย่างไร

แต่ทีมข่าวของเราติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
เพราะเมื่อเช้านะครับนายสุวัสดิ์สุขสวัสดิ์อายุสามสิบแปดปี
เป็นใครคุณเป็นคนขับรถพ่วงบรรทุกดิน
ค่ะนี่ นี่ฮะ คนที่อยู่ในรถไม่เปิดกระจก
ฟิล์มดำมืดเนี่ยนะคือคนนี้ เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สภ.บางกรวยนะฮะ
หลังจากรับแจ้งประสานงานจากตำรวจให้เข้าพบโดยด่วนนะครับ
โดยนายสุวัสดิ์ให้ข้อมูลก่อนที่จะเข้าห้องสอบสวน
กับนักข่าวของเราบอกว่า ผมตกใจที่มีเจ้าหน้าที่มาโบกรถให้หยุด
โดยที่ไม่มีสัญลักษณ์ในการตั้งด่านผมจึงไม่ลดกระจก
ไม่เปิดประตูรถออกมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
พอเห็นเจ้าหน้าที่ปีนขึ้นมาบนรถของผม
ผมก็กลัวว่าผมจะไม่ได้รับความปลอดภัย
ผมขับรถหนีผมยืนยันว่าผมไม่ได้ดื่มสุรา
หรือใช้สารเสพติดแต่อย่างใดนะฮะ
ฟังเสียงเขาแล้วกันนะฮะ ก็ตกใจแล้วครับเข้ามารุมเข้ามารุมล้อมรถอะไรอย่างเงี้ย ครับเพราะว่าไม่มีด้านไม่มีอะไร เราเราไม่คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม

แล้วนั่นคือชุดเจ้าหน้าที่เขาก็แต่งองค์ทรงเครื่องแบบเต็มยดอยู่นะคุณ

ขึ้นนี่หมายถึงว่าฟังขึ้นไหม
ก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่เลย
ก็ต้องให้ตำรวจสอบสวนนะคุณนะ

มันก็มีประเด็นที่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่เห็นตั้งจุดสกัดอะไรเลย

อยู่ก็มาจับมาเลยนะ

หรือว่ามันมีเหตุมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

แต่อย่างน้อยคือต่อให้จะกลัวยังไงนะ
ก็ต้องควรที่จะลงมาดีไหม
ไม่ใช่มาต่อด้วยช็อตแบบนี้ค่ะ
คุณไปไล่บี้รถเจ้าหน้าที่เขาขนาดนี้
เขาก็ต้องว่าคุณเป็นคนขับรถพ่วงบรรทุกดินที่คลั่ง
หลังสอบปากคำเสร็จนะฮะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาแล้วครับ
ฝ่าฝืนคำสั่งและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
หรือว่าเจ้าพนักงานในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
ทำให้เสียทรัพย์และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ก่อนจะนำตัวส่งไปตรวจหาสารเสพติดต่อไป
ส่วนนี้ฮะเจ้ายักษ์ใหญ่รถคันที่ก่อเหตุนะครับ